ใจปั้นมันไปทางศิลปะทางร้องรำทำเพลง
แต่ว่ามันก็จะมีไม่ว่าผู้ใหญ่หรือแม้กระทั่งเพื่อนสนิทเราเนี่ย
บอกว่าเอ๊ะมันจะทำได้ไหมแล้วมันจะยังไงต่อ

ก็จะไปเสียเวลาในการค้นหาตัวเองในมุมที่มันไม่ใช่เราอยู่แล้ว
ตอนเด็กที่เราเป็นผู้หญิง แล้วเราไม่มีใครที่จะเป็นไอดอลของเราในตอนนั้น
ว่าแบบเฮ้ยถ้าเป็นศิลปินแบบนี้หรือว่าเป็นผู้หญิง
ผู้หญิงผู้หญิงก็ได้นี่หว่าไม่เป็นไรไม่มีใครว่าอะไรเงี้ย
สุดท้ายแล้วอยากที่จะกลับไป empower ตัวเราในตอนเด็กนั่นแหละ
ที่เราไขว้เขวเราไม่รู้จะไปทางไหน
ตอนมัธยมต้นผมต้องสั้นห้ามไว้ผมยาว
ครูก็แบบมาตัดผมนักเรียนนะตอนนั้นแล้วตัดแล้วแหว่งอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเสียงข้างในต้องใช้หัวใจฟัง
เพราะเสียงข้างในต้องใช้หัวใจฟังนะคะ
วันนี้แขกรับเชิญคือพิธีกรตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นแฟนเพลงของเธอนะคะ
เธอเป็นคนที่มีความสามารถมาก
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้องหรือว่าเรื่องการแต่งเพลง
แล้วเพลงของเธอก็มีเอกลักษณ์มากนะคะ
ยินดีต้อนรับน้องปั้นนนพันธ์อัมพุทธจาก วงลัส ค่ะ สวัสดีค่ะ

มันก็ตื่นเต้น ทำ

ตอนนี้น้องปั้นทำอะไรอยู่บ้างคะ

ก็ในวงการดนตรีเนี่ยแหละก็เอ่อนอกจาก Lust แล้ว

คือนอกจากเป็น part ศิลปินก็จะมี part เบื้องหลัง อืม
เราต้องมีหน้าที่อะไรบ้างในการ จริง
จริง ปั้นว่าแล้วแต่บริษัทนะแต่ว่าอันนี้ก็คือเหมือนคอยดูภาพรวมนะคะ
ส่วนใหญ่ก็คือเหมือนผลิตผลงานเพลงเนี่ยแหละ แล้วก็ดูให้มันไปทางเดียวกัน
เหมือนมีศิลปินคนนึงเราก็คอยดูภาพรวมของ คนนี้หรือวงนี้ ใช่ค่ะ
ให้มันไปในทิศทางที่เราคิดไว้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็จะปรึกษากับพี่ๆผู้บริหารก่อน
โอ้โห อันนี้ก็เรียกว่า มีสองขาในการทำงาน ใช่
แล้วผลงานของตัวเองใหม่ล่าสุดเลยพี่เพิ่งฟังมา
อันนี้น่าจะเป็นเพลงที่พี่ว่าสงบที่สุดของปั้นเลยป่ะ

ใช่สงบคือจริงแล้วมันเป็นเพลงเพลงหนึ่งที่

คือเอาเรื่องของความเป็นจริงของคนที่เรารักเนี่ยแหละใกล้ตัวเรามามาเขียน
ใช่ที่เขาเป็นเขา ship กันเออแล้วทีนี้แฟนๆก็อยากจะทำของขวัญให้กับสองคนนั้น
ชิป เดี๋ยวขอขยายความคำว่าชิปก่อนนะคะเผื่อใครไม่เข้าใจ
ชิปนี่คล้ายๆกับจิ้นป่ะ

สองคนนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นพี่น้องกันที่แคร์กัน

พี่มีความรู้สึกว่าเพลงนี้ น่าจะพูดถึงเพื่อน
มากกว่า พูดถึงความสัมพันธ์แบบชู้สาวอย่างนี้ใช่ไหมคะอืม
ใช่ จริงๆมันก็คิดไปในทางไหนก็ได้ แต่ว่าพี่อะฟังเองเรารู้สึกว่า
เฮ้ยทำไมเหมือนเหมือนพูดถึงเพื่อนเลย เหมือนเพื่อนโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยประมาณ นั้น ค่ะใช่ คน
พูดถึงคนที่เราแคร์ดีกว่าประมาณนั้นใช่ แล้วเนื้อหาล่ะคะรู้สึกว่าเนื้อหามันจะเป็น
นามธรรมกว่าเพลงอื่น ๆ ที่ปั้นเคยแต่งใช่ไหม เหมือนแบบ นามธรรม
นามธรรมก็คือปกติเพลงของปั้นเนี่ยโอ้โหมาเป็นฉากๆอะ
จะเห็นแบบว่า แป๊บเดียว แม่โทรตามนะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกมา จริงๆ จะว่า
แต่เพลงนี้จะเป็นแบบว่าเฮ้ยถ้าเธอไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่นเธอก็ยังมีฉันอยู่
ว่าพี่มินสังเกตมากเลยเนี่ยใช่ใช่จริงๆไม่ได้ตั้งใจหรอก
แต่ว่าแค่รู้สึกว่าอันนี้มันเป็นเพลงที่ค่อนข้าง personal มากสำหรับตัวปั้นเอง
คือคือเป็นเรื่องที่คนที่เราแคร์เราต้องการจะเขียนให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่อืมก็
จะจะพูดว่านามธรรมกว่าเพลงอื่นก็ได้ อืม
พี่เนี่ยติดตามผลงานปั้นมานาน แล้วก็ได้เห็นแค่ใน part ศิลปินกับ part คนเบื้องหลัง
ก็ฟังเพลงของปั้นคือรู้จักปั้นอะผ่านเพลงตลอดเวลา

พอมาเจอตัวจริงก็เกลียด เลย ไม่ ไม่ใช่
มาเจอตัวจริงเลยอยากถามว่าจริง ๆ แล้วปั้นเป็นคนยังไงคะ?
ปั้นว่าตัวปั้นเป็นคนที่จริงจัง
จริงๆว่ามันมีหลายแง่มุมอะเหมือนหัวหอมอะมันมีหลาย layer
อุ๊ยคำคม เหมือนหัวหอม
แต่น้อยคนที่ปั้นจะ มุมนั้นให้เขาอะไรอย่างเงี้ย จะปอกเปลือกให้เขา
แต่ว่าก็เป็นคนขี้สงสัยมากเป็นคนจริงจังมุ่งมั่น
แล้วก็จริงๆก็คือโกะมาก มากๆใช่ก็เลยเป็นอะไรที่ contrast กันมากๆ โกะกัง
แล้วมีความเหมือนในเพลงที่เราแต่งไหม?
อย่างที่พี่ร้องเมื่อกี้หยอกหยอกเนี้ยมันเห็นเป็นภาพเลยว่าเวลาแอบชอบใครก็

แล้วเข้าใจความคนฟังสามารถเข้าใจได้ว่าเธอกำลังว่นอยู่อะไรอย่างเงี้ย

ก็จะเป็นอะไรที่เป็นภาษาของปั้นจริงอะไรอย่างนี้ค่ะ
สมัยก่อน เขียนบันทึกจดบันทึก จดทุกวันเลยเหรอ ค่ะ จดทุกวัน
วันไหนที่ไม่ได้จดก็คือจะรู้สึกเหมือนไม่มีเส้นทางให้เราเดินอะ
บอกไม่ถูกเหมือนมันเป็นการ journal ของปั้นคือตอนแรกจะเริ่มจากอย่างนั้นเลยเหรอ
เขียนในหนังสือก่อนแล้วก็ ทีนี้ก็ คือหมายถึงเขียนในสมุดด้วย
นั่นคือสิ่งความสำคัญของ journal กับปั้นอะ โหคือคือบันทึกทุกอย่าง
ใช่ก็คือชีวิตประจำวันวันนี้เราเรียนรู้อะไรในทุกๆวัน

วิเคราะห์เป็นคนชอบวิเคราะห์อะโดยโดยใช่เห
ชอบวิเคราะห์ทุกอย่างเลยไหมสถานการณ์วิเคราะห์ตัวเองวิเคราะห์
จริงถือว่าเป็นนิสัยเสียอย่างหนึ่งนะคะเวลาแบบเหมือนเราไปเจอใครอะไรอย่างนี้
เราจะวิเคราะห์ก่อนแล้วว่าคือเราจะแบบไม่รอเขาพูดให้จบอะเราจะคิดไปก่อนว่าแบบ

ก็เลยคนน่ารัก อันนี้เพิ่งเจอกันไง
ในบริบทเกี่ยวกับงานอะไรเงี้ยมันก็จะแบบเออบางทีนิสัยเสียอย่างหนึ่งก็คือ
ความสำคัญของเวลาเป็นสิ่งสำคัญมากของ
มันมันใช้ไปแล้ว มันหาย ไปเลย ใช่ มันผ่านไปแล้วเอาคืนไม่ได้ใช่ ไหม?
ก็เลยนิสัยเสียบางอย่างก็คือเวลาใครบ่นเงี้ยจะไม่ค่อยฟัง
เพราะรู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรอย่างนี้
จะบอกว่าเป็นนิสัยเสียก็ได้ค่ะ
คือแปลว่าปั้นจดบันทึกทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวหรือความรู้สึก
บอกคนฟังหน่อยได้ไหมว่า สิ่งเนี้ยมันมันสามารถช่วยอะไรกับชีวิตเราได้บ้าง
เผื่อว่ามีใครอยากจะลองไปทำตามค่ะ
แล้วจริงข้อดีของมันคือมันทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นเยอะมาก
เพราะว่าปั้นเชื่อว่าในทุกวันของชีวิต
ด้วยความที่ปั้นผ่านมาแล้วด้วยในช่วงที่ต้องการจะค้นหาตัวเองว่า
โอเค สายงานเราจะไปทางไหนอะไรเงี้ยมันจะต้องมีคนคนนั้นที่จะต้องคิดว่าเขารู้จากตัวเรามากกว่าตัวเราเอง
แล้วเขาก็จะพยายามแบบอย่างเช่นสมมุติสมมุติน้องๆคนไหนที่เพิ่งเรียนจบใหม่
ก็จะแบบเอ๊ะฉันจะไปทางไหนดีแต่ใจฉันอะมันไปทางแบบ
สมมุติแล้วกันสิ่งที่ผ่านมากับปั้นก็คือใจปั้นอะมันไปทางทางศิลปะทางร้องรำทำเพลง
แต่ว่ามันก็จะมีไม่ว่าผู้ใหญ่หรือแม้กระทั่งเพื่อนสนิทเรา
บอกว่าเอ๊ะมันจะทำได้ไหมแล้วมันจะยังไงต่อ
มันก็เลยถ้าเราไม่รู้จักตัวเองพอ เราก็จะไปเสียเวลาในการค้นหาตัวเองในมุมที่มันไม่ใช่เราอยู่แล้วอะ
คือเหมือนไปเสียเวลาอาจจะไม่ได้เลือกเรียนจบปุ๊บเราอาจจะเลือกไปทำธุรกิจ
ใช่ อะไรที่ สุดท้ายแล้วมันไม่ตอบโจทย์ในใจเรา หรืออะไร ก็ตาม
จริงคือหลงทางไปหลายปีเหมือนกันค่ะเพราะว่าเหมือนปั้นโตมาในอะไรที่อยู่ในกรอบมาก
ในครอบครัวในญาติพี่น้องอะไรเงี้ยที่ไม่ไม่เคยมีใครมาทางสายศิลปินอะไรเงี้ยค่ะก็
จริงแล้วนะตอนนั้นหลงทางไปหลายปีด้วยความที่ไม่รู้จักตัวเองเราปล่อยให้ใครกำหนดชีวิตเรา
ให้เส้นทางที่คนอื่นเขาคิดว่ามันดีมากำหนดชีวิตเราไปเรื่อย
อะไรเงี้ยค่ะ เราเคยเขียนแบบแยกไหมว่า ฉันชอบอะไรหนึ่งสองสามสี่เราเคยทำอย่างนั้นไหม

แบบแบ่งฝากว่าธุรกิจหนึ่งสองฉันจะได้ข้อดีข้อเสีย
ถ้าจะเป็นศิลปินข้อดีข้อเสียอย่างเงี้ยอันนี้เป็นวิธีการเขียนของปั้น ไม่
เลือกที่จะฟังหัวใจตัวเองมากกว่า

ใช้สัญชาตญาณเพราะว่าสัญชาตญาณเป็นอะไรที่สำคัญมากที่มนุษย์สมัยนี้ลืมไปว่ามัน มันคือสัญชาตญาณดิบอะที่จะพาเราไปในที่ที่ถูก
เมื่อกี้ปั้นบอกว่า มีหลายคนไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่รอบข้างหรือว่าเพื่อนนะบอกว่าให้เราไปอีกเวนึง
ตอนที่เราเลือกมาเป็นศิลปินอย่างเงี้ย มีแรงหรือคำพูดอะไรที่มันทำให้เราไขว้เขวบ้างไหม
มีตลอดเวลาค่ะ ปั้นว่าจริง ๆ ทุกๆ คนที่มาสายนี้ถ้าที่บ้านไม่ได้สนับสนุนตั้งแต่แรกก็ จะต้องเจออยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะอะไรที่ไขว้เขวมากที่สุด น่าจะเป็น เวลาที่ปั้นต้อง
อันนี้คือเป็นเป็นเรื่องที่แบบฮิลมานานมาก แต่ว่าคือเวลาป้าต้องกลับไปที่บ้านเอ่อคุณยายญาติญาติป้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะถามตลอดเลยว่าทำงานได้เงินเท่าไหร่
หรือว่าทำอันนี้ไปแล้ว คือจะ ถามเรื่อง เงินตลอดอะไรเงี้ย แต่คือเขาไม่ได้เขาไม่ได้ เหมือนต้องการที่จะว่าเราหรืออะไรนะ ได้ อะไร
ว่ามันเป็นนิสัยที่ผู้ใหญ่ในยุคนั้นเขาเป็น จะคอยถามตลอดได้เงินเท่าไหร่ทำงานนี้แล้วแล้วยังไงต่อ
แล้วเวลาปั้นไปทำงานในแบบที่มันฟังดูเหมือนเป็นอะไรที่เขาคิดว่าดีอะก็จะชม แต่อะไรที่ อย่างแบบศิลปินอะไรเงี้ยก็จะไม่ชม
เวลาที่เราเป็นเด็กแล้วเราผ่านในจุดที่แบบเราไม่รู้ว่าอะไรควรหรือไม่ควรอะไรเงี้ย การที่ผู้ใหญ่ชมในสิ่งที่มันไม่ใช่ทางเราอะ มันก็ทำให้เราไขว้เขวแล้วว่า เอ้ย หรือว่าอย่างนั้นคือดี มันคือมันเหมือนเป็นในสมองเราก็จะคิดว่าแบบ เฮ้ย สิ่งนี้เราทำปุ๊บมันได้ reward ก็คือการชมนะหรืออะไรเงี้ยค่ะ
มันเครียดนี่ฟังไปน้ำตาจะไหลแล้วนะคะเพราะว่าสมัยก่อนคือคือมิ้นก็เป็นนักร้องมาก่อนใช่ไหมคะแล้วก็จริงๆ ขอให้เทปนี้พ่อแม่ไม่ดูแล้วกัน เกรงใจเขาจริงๆพ่อแม่อยากให้อยากให้พี่เนี่ยเป็นอาจารย์ คือจริงๆตอนนี้ก็เป็นอาจารย์อยู่แต่ว่าณขณะนั้นที่เรียนจบมาแล้วได้โอกาสไปทำงานเพลงอะ พี่ก็โดนคำพูดแบบเนี้ยพูดเลยก็จะร้องไห้ เขา จำได้เลยว่าเขาโทรมาพูดว่า

จริงโชคดีที่คุณพ่อคุณแม่คือ
ไม่ว่าปั้นจะทำอะไรก็คือสนับสนุนตลอด
ก็จะมีญาติญาติที่เป็นผู้ใหญ่กว่านั้นเนี่ยแหละที่
ที่เขาจะมีอย่างนี้แยบมาบ้างแบบ

คือปั้นว่าในช่วงที่แบบ

เราก็จะแบบเริ่มไม่มั่นใจในสิ่งที่เราทำ

ณตอนนั้นคือจุดเริ่มต้นคือมันไม่ได้เงินหรอก
มันต้องแบบโหกว่าจะหาทางมาเป็นอย่างทุกวันนี้

นี่แหละคือประเด็นที่

ปั้นว่ามันเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ ในชีวิตปั้น

แบบนี้ก็ดีนี่แม้กระทั่งเพื่อนสนิทที่เมื่อก่อนเขาเคยคิดว่า
แกจะทำสิ่งนี้ไปถึงเมื่อไหร่ทำเป็น hobby เถอะอะไรเงี้ย
เออก็ตอนนี้ก็คือกลับลำ
จากที่เมื่อก่อนเขาเป็นห่วงเราเขาแบบทำทำไม

เขาไม่รู้ว่าข้างในเรามันคือแบบนี่คือชีวิตเรา
นี่คือสิ่งที่หัวใจเรามันเรียกร้อง
เรียกว่าอันนี้คือถ้าจะเป็นภาษาทางการคือพิสูจน์ตัวเอง

พิสูจน์ตัวเองจนคนรอบข้างเนี่ยยอมรับ
แล้วเราก็ทำได้จริงหนักแน่นมาก

หนักแน่นเหมือนอะไรรู้ไหม หนักแน่นเหมือน
เพราะว่าคือตอนแรกเนี่ยพี่ก็ไม่รู้นะ ยังไม่เคยได้ยิน
คือฟังแต่เพลงอย่างเดียวเพียวๆก็จะรู้สึกว่า
ทำไม มันเป็นคนยังไงวะ ผู้หญิงทำไมมันดูผู้หญิงผู้หญิง
มันทำเหมือนทำเพลงออกมาให้ผู้หญิงฟังอะ

มันใช่แบบนี้ความรู้สึกมัน ใช่
อันเนี้ยแล้วพอพี่ได้เออไปอ่านสัมภาษณ์ของปั้นหลายๆที่ปั้นก็บอกเสมอว่า
ปั้นทำเพลงเพื่อ empower ผู้หญิงค่ะ

ทำไมถึงอยากจะสื่อสารหรือทำให้มันออกมาเป็นแบบนี้
คือต้นกำเนิดมันน่าจะมาจาก
คือจริงๆ Lust ก่อนที่จะทำเอ่อเพลง สองสี่เจ็ด
ก่อนหน้านั้นนะคะมันจะเป็นมินิอัลบั้มที่นะตอนนั้นคือ

งง

ก่อนหน้านั้น ก็จะแบบว่า
เออ ก็เห็นคือคือพี่เห็นพัฒนาการของเพลงปั้นมาตลอดว่า
ใช่ตอนแรกๆอะรู้เลยว่ายังหาเหมือนหาไม่เจองง

เนี่ยแหละก็ตอนนั้นน่ะไม่รู้ตัวเองยังไม่ได้ journal

ไม่ได้ journal ยังไม่ได้เขียน ใช่ ขายตลอดเวลา
จริง ตอนนั้นคือแบบไม่รู้จักตัวเอง ทีนี้การที่เราไม่รู้จักตัวเอง
คนอื่นเขาพาเราไปทางไหนกระแสมันพาเราไปทางไหนเราก็ไขว้เขวอยู่แล้ว
เพราะตอนนั้นกระแสมันเป็นอย่างนั้น

คิดว่าแบบการที่คนเราจะทำงาน
แบบที่ไม่ได้อยู่ในระบบบริษัทได้

เราจะต้องสร้างระบบบริษัทของตัวเราเอง
ก็เริ่มตั้งแต่ตอนนั้นเลยช่วงโควิด

ก็ต้องมานั่งไล่ว่าแบบ value ในชีวิตเรามันคืออะไร

นั่งคิดไปถึงตั้งแต่ตอนเด็กเลยว่าแบบ

เหมือนเอามาแผ่ให้ตัวเองดู

ก็เลยค้นพบว่าเฮ้ยจริง
เรามีความรู้สึกว่าเราอยากช่วยเหลือคนมาตลอด
แล้วทำยังไงให้เราช่วยเหลือคนได้
เรามีเสียงตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราอยากให้เสียงเรามัน

เหมือนอยากกลับไปแก้ปมตัวเองตอนเด็กแหละ

แล้วเราไม่มีใครที่จะเป็นไอดอลของเราในตอนนั้น
ว่าแบบเฮ้ยถ้าเป็นศิลปินแบบนี้

ในตอนเด็กนั่นแหละที่เรา

ค้นหาไปลึกๆย้อนไปถึงวัยเด็ก
แล้วอยู่ดีมันก็มากลายเป็นแนวเพลงที่ชัดเจนมาก

แล้วก็มาจนถึงทุกวันนี้ปั้นคิดว่า
เหล่านี้จะช่วยให้คนอื่นได้ยังไง
ทำอะไรให้คนอื่นได้บ้างกับจากเพลงของเรา
ผิดอยู่เรื่อยเลย ก็คือจะไม่มีเพลงไหนเลย

ว่าทุกคนฟังเพลงของของเรา

เพลงคือสำหรับปั้นมันเป็นอะไรที่

จริงก็อยากจะเป็นอยากให้เพลงของเรา

คนที่เขา

ใช่ป้ารู้สึกว่าเพลงมันเป็นอะไรที่

หมายถึงว่าเราไม่ต้องใช้ภาษา

ความเป็นผู้หญิงที่มันชัดขนาดนั้น

หรือว่าหยอกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะปั้นจ

แต่ว่าก็อยากณตอนนั้นคืออยากจะพูดในมุมของผู้หญิงว่า

เพราะว่าในช่วงนั้นมันเป็นเพลงส่วนใหญ่ที่ผู้หญิงร้อง

เมื่อไหร่เธอจะมาขอฉันเป็นแฟนสักทีอะไรเงี้ย ณ อืม

ทำไมเพลงที่แบบผู้หญิงมันคุมเกมไม่มีวะ
ก็เลยรู้สึกว่า

ที่เหมือนกับปั้นพูดในเรื่อง
เรื่องแสบๆของผู้หญิงละกันที่สมมติว่าเราอยากจะให้
ผู้ชายคนหนึ่งมาทำให้ชัดเจนอะคือเราก็ เราไม่พูดตรงเราจะพูดอ้อมไปเรื่อยๆ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราได้เขาไหมเราก็ได้ อย่างเงี้ย ใช่ก็เลยเป็นเหมือนเป็นการประชดในมุมผู้หญิงแบบน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ใช่อืม อืมอืม อืม อย่างหยกหยกนี่คือเรียก
ว่าไม่อ้อมเลยนะเรียกว่าตรง อารมณ์แบบ โทรมาสักทีโทรมาสักที หลังรออยู่อะไร ก็แบบเหมือนแบบอะถ้าไม่โทรมาฉันก็จะแบบแป๊บนึงนะแม่ฉันโทรมา
ถ้าไม่โทรมาคือตอนนี้สายฉันก็แบบเหมือนมีคนโทรมาหานะ
ฉันก็มีอะไรทำนะอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่รีบมาทำให้ชัดเจนตอนนี้
ก็ไปแล้วแต่จริงๆเราไม่ไปหรอก เรารู้ว่าเรารู้ว่าเขาตามเกมเราชัวร์อะไรเงี้ย
อืมได้ข่าวว่าเรียนโรงเรียนหญิงล้วนมาตลอดชีวิต เลยเหรอ ค่ะ
ตั้งแต่อนุบาลเลยปะ เออใช่ค่ะตั้งแต่อนุบาลแต่ว่า
พอจบมสามปั้นย้ายไปเตรียมอุดม ซึ่งจริงๆแล้วอะสายที่ปั้นเรียนอะ
มันก็คล้ายหญิงล้วนเพราะมันมีผู้ชายแค่แบบห้าคน สายศิลป์เยอรมันค่ะ สายอะไรนะ
ก็จะมีห้องมีผู้ชายน้อย ใช่มีมีน้อยมากก็คือคล้ายๆหญิงล้วน
แล้วพอย้ายไปนิเทศจุฬาอีกก็ มีแต่ผู้หญิงก็มีแต่ผู้หญิง
การอยู่หญิงล้วนมาตลอดกับสังคมที่มีแต่ผู้หญิงเยอะๆอย่าง เงี้ยมัน ค่ะ
มันส่งผลอะไรกับตัวเราบ้างไหมคะที่มาประกอบสร้างเป็นปั้นทุกวันนี้
คือปั้นว่ามันอาจจะแล้วแต่โรงเรียนด้วย แต่ว่าณตอนนั้นนะคะ
จะร้องรำทำเพลงตลอดเวลาปั้นว่ามันก็เป็นในข้อดีปั้นก็รู้สึกว่า
วงประสานเสียงอะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่อยู่ตอนเด็กๆอะ
ก็คือแบบว่านะตอนนั้นคือการอยู่วงประสานเสียงคือถือว่าเป็นอะไรที่เนิร์ดมาก
แต่เราก็แบบก็เราชอบอะอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าพอ
เอาพี่พูดเรื่องกรอบก่อนละกัน กรอบถ้าปกติก็จะมีกรอบอยู่แล้วสำหรับผู้ หญิงอืมค่ะ อืม
ถ้า ไปอยู่โรงเรียนหญิงล้วนอีกเนี่ย มีกรอบมากกว่าเดิมไหมคะ? ค่ะ
สุดยอดค่ะ คือ อันนี้บอกเนาะมันแล้วแต่โรงเรียน
ณตอนนั้นคือแบบในโต๊ะอาหารโต๊ะหนึ่งมันจะต้องมีทุกชั้น

ซึ่งพี่ม .หก จะต้องเป็นพี่หัวโต๊ะสองสองคนเขาจะเรียกว่าพี่หัวโต๊ะ

ทีนี้น้องมหนึ่งตอนนั้นเข้าไปปุ๊บก็
มหนึ่งปุ๊บเข้าไปเป็นเด็กที่สุดในปีนั้น

อย่างเช่นการไปจัดโต๊ะในทุกๆวันจัดโต๊ะอาหารก็คือ

และณปีนั้นที่ปั้นอยู่

ต้องถ้ามองหน้าพี่ก็คือไม่ได้

แต่ว่าตัวที่ไม่ใจดีก็มีเหมือนกัน
คือไม่ควรมองหน้าพี่มันเหมือนเสียมารยาท
หรือว่ามันจะมีประเพณีที่เราจะต้อง
รอกินคำสุดท้ายกับคนทั้งโต๊ะ
แล้วก็ ก็คือเหมือนแบบจะกินหมดแล้ว

จะแบบต้องอยู่แค่เนี้ยตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
อย่างเงี้ยแล้วก็แบบวางคำสุดท้ายไว้
แล้วพอพี่เขากินเสร็จปุ๊บ
ก็อะโอเคกินคำสุดท้ายพร้อมกัน
ถามก่อนเลย ตอนนั้นน่ะ รู้สึกยังไง?

ตอนนั้นรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เฮ้ยโรงเรียนอื่นมันไม่น่ามีเนอ
มันเป็นอะไรที่แปลกดีรักโรงเรียนมากตอนนั้น
ตอนโตมาแม่งโคตรแบบ
มันแบบมันมันส่งผลเสียต่อเราในตอนโตมาก
ในเรื่องของการที่เราจะต้องตามกฎหรืออยู่ในกรอบ

แต่ว่าในตัวปั้นเองในฐานะที่เป็นศิลปินด้วย
มันจะต้องการเป็นศิลปินมันคือ

งั้นคือเราจะผลิตแต่ผลงานเดิม
ม industry music industry มันก็เหมือนเดิมไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ

การเป็นศิลปินแล้วมันจะต้องรู้จักที่จะแหกกฎ

ซึ่งวัฒนธรรมในสิ่งที่ปั้นเจอมา
ในสังคมที่ปั้นเจอมานี่ส่งผลกับจินตนาการเลยเหรอ?
มันตอนนี้กลับมานั่งคิดดูเพื่อย้อนกลับไป

เพราะเราอยู่ตรงนั้นมาก็หลายปี

ช่วงที่แบบมหนึ่งมสองมันเป็นสมอง

มันกำหนดเลยว่าเราจะต้องโตมาเป็นคนยังไง

แล้วก็แบบสมมุติอะถ้าถ้าเดิน
ถ้าเดินผ่านพี่ๆอะไรเงี้ย

ตัวแบบตัวแบบติดกำแพงอะเหมือนจิ้งจกอะไรอย่างนั้นอะ
เราเคยคุย กับเพื่อน ในรุ่นเดียวกันไหม ณตอนนั้น

ตอนเนี้ยในสังคมปัจจุบันเนี้ยที่มี
ทิศทางของสังคมมัน เปลี่ยนไปแล้ว อะ อืม ค่ะ
ว่าตอนนี้ทุกคนรู้สึกกับเหตุการณ์นี้ยังไงบ้าง
เขาก็บอกโอ้โหทำไมตอนนั้นมันถึงแบบ

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่มันแล้วแต่คนเนาะปั้นว่าสำหรับปั้นคือมัน
โอ้โหกฎระเบียบมันเยอะมากแล้วก็
ในตอนนั้นก็คือครูบางคนเขาก็

มันก็อยากจะใส่กระโปรงสั้นใส่อะไรอย่างนี้
ตอนมัธยมต้นผมต้องสั้นห้ามไว้ผมยาว
ครูก็แบบมาตัดผมนักเรียนนะตอนนั้น

มันทำให้ความเชื่อ
ความเชื่อมั่นในตัวเองมันหายไป
เพียงเพราะเพราะว่ามันเหมือนโดน shame อะต่อหน้าคลาสอะ
แบบ เอาคนไปอยู่ข้างหน้าแล้วตัดผมเลย

แล้วก็กลายมาเป็นคนขี้กลัวใน

เพราะว่าเริ่มฮิวตัวเองประมาณ สามสี่ ปีแหละ
แต่ก่อนหน้านี้ก็คือแบบอุ๊ยกลัวไปหมดเลย

เป็นคนขี้กลัวเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเอง
บางคนกลัวว่าถ้าทำตรงนี้ไปผู้ใหญ่จะไม่ชอบ

แบบ หมายถึงกลัวผู้ใหญ่เหรอกลัวกลัวผู้ใหญ่หรือกลัวคนรอบข้างในสังคม

จริงหลักน่าจะกลัวว่าผู้ใหญ่จะมองมาไม่ดี
ผู้ใหญ่ ในที่นี้คือครอบครัวหรือผู้ใหญ่ อืม

หรือแม้จริงสายตาคนรอบข้างก็เกี่ยวด้วย
แต่ปั้นว่าที่เป็นปมมากที่สุดคือ

เป็นผู้ใหญ่ที่ทำให้เราหวาดกลัว ก็ดุ
กลัวที่จะเป็นตัวของตัวเองแบบนี้เหรอคะ?
อืมใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย
ปั้นเคยพูดในคลิปคลิปหนึ่ง
เกี่ยวกับเรื่องการที่เราโดนผู้ชายมาทำให้ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ ค่ะ
อันนี้ต้องขอบอกคนฟังก่อนนะคะว่า
ถ้ามีใครที่ไม่สบายใจในการสนทนาใน part นี้ของเรา
ก็สามารถกดข้ามไปฟังอีก part หนึ่งได้ถ้าถ้าไม่สบายใจนะคะ
เรื่องตอนนั้นเนี่ยอยากให้ปั้นแชร์อีกครั้งหนึ่งค่ะ

แชร์ให้ฟังอีกที ว่าเราเราเจอเรื่องอะไรมาบ้างค่ะ ผ่าน มันมาแล้ว
เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้คือมันเกี่ยวกับตอนปั้น ประมาณ เด็กมากๆห้าหกขวบมั้งคะณ

แม่ก็จะต้องพกปั้นไปทำงานด้วย
ทีนี้พอเอาไปทำงานด้วยเนี่ยก็จะต้องเจอพี่ๆที่ทำงานหลายคนมากๆอะไร
ในวันนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเหมือนจะมีพี่ผู้ชายคนหนึ่งที่เขาเป็นเพื่อนที่ทำงานแม่เนี่ยแหละ
ที่เขาจะชอบมายุ่งกับเราอยู่ตลอดเวลา
แล้วคือเราก็เด็กเราก็ไม่รู้ว่าแบบที่เขามายุ่งกับเราคือเขาต้องการอะไรนะ
แล้วเขาก็จะคอยมากระซิบข้างหูเราตลอด
มันจำคำไม่ได้แต่ว่าจำได้ว่ามันเป็นอะไรที่แบบเกี่ยวกับแฟนหรือว่าอะไรอย่างนั้นอะ
พี่เราก็แบบผู้ใหญ่อะพูดกับเด็กอะเออแล้ว

แล้วแบบชอบมาเป่าหูอย่างเงี้ยเป่าจริง

มาทำให้เราจั๊กจี้อะไรอย่างเงี้ยเหรอ?
คือนะตอนนั้นปั้นไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่แค่รู้ว่าไม่ชอบไม่สบายใจไม่อยากอยู่ใกล้คนคนนี้อะไรอย่างเงี้ย

ตอนนั้นก็คือจำไม่ได้ว่าบอกแม่หรือเปล่าแต่ว่ามันคงเด็กมันคงอธิบายอะไรมากไม่ค่อยได้อะไรอย่างนี้
แต่มันเป็น ความรู้สึกว่าเราไม่ชอบ ไม่ชอบ คนนี้อืมมันเป็นความรู้สึกไม่ ชอบ
แล้วทุกครั้งทุกซัมเมอร์ไปก็จะเจอคนคนเนี้ย

ใช่ แล้วคือปั้นไม่รู้ว่าถือว่าโชคดีไหม แต่ก็ถือว่าน่าจะโชคดีกว่าหลาย ๆ คนที่เขาน่าจะโดนกระทำ

อย่างอื่นใช่ของปั้นมันยังดีที่เป็นแค่คำพูดหรือว่าอะไร

ไม่สบายใจแล้วมารู้ตอนโตว่าคือเหมือนเพิ่งมาจำได้ตอนโตอะค่ะว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นกับเรา
คือพอไปพอโตแล้วไปเจอผู้ชายคนอื่น แล้วทำการกระทำเดียวกันทำเสียงคล้าย ๆกันทั้งๆที่เขาไม่ได้ตั้งใจจะอะไรหรอก อืม
แต่มันกลับทำให้ปั้นรู้สึกแบบไม่อยากอยู่ใกล้คนคนนั้นอะ
เหมือนกับว่าคุณพ่อเขาบางทีเขาใช้เสียงโทนเดียวกันกับพี่คนนั้นอะปั้นจะไม่กล้าอยู่ไม่ไม่ค่อยอยากกอดคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ย
มันเคยเคยคิดไหมว่ามันส่งผล ก็คือก็คือเมื่อกี้ที่ปั้นบอกว่า ส่งผลกับ คุณพ่อ
เป็นเพื่อนกับผู้ชายคือแบบ คือเรียนหญิงล้วนมาด้วยแหละเออก็ ไม่อยากต้องเป็นเพื่อนไปมากกว่านั้นนะแค่อยู่ห่างๆก็พออะไร
แต่ว่าหายแล้ว ค่ะหายมาสักพักละนานละ อืม
นาน แล้วเพราะ ว่าเราได้ประมวลตัวเองเหรอหรือว่า เพราะ ว่า
น่าจะพออยู่ในวงการดนตรีแล้วผู้ชายค่อนข้างเยอะอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันก็ทำให้เราเรียนรู้ว่าผู้ชายคือดีเยอะมากนะ

พี่ถือว่าปั้นโชคดีนะ ที่หนึ่ง
คือคือไม่ได้โชคดีในใน สถานการณ์ที่เจอน้อยๆอืม
แต่ว่าโชคดีที่สามารถเคลียร์ปมของตัวเองได้
แล้วทุกวันนี้ก็ทำงานร่วมกับเพศตรงข้ามได้

เพราะว่าเรามีการค้นหาตัวเอง
ทีนี้ถ้าเป็นคนที่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้

ในฐานะที่ปั้นเคยเจอสิ่งเหล่านี้มาก่อน
คิดว่าเราเราจะช่วยเหลือ
หรือหรือป้องกันสิ่งนี้ได้ยังไงบ้าง
ช่วยเหลือความรู้สึกหรือป้องกันเหตุการณ์นี้

ผู้ใหญ่ที่เราไปบอกว่าเราเจอแบบนี้
เขาจะช่วยอะไรเราได้บ้างในสถานการณ์นั้น
จริงคิดว่าน่าจะต้อง
อย่างอย่างตอนปั้นเด็กๆเนี่ยพอปั้นไปบอกผู้ใหญ่เนาะเขาก็เหมือนคิดว่าเราคิดไปเอง
อันนี้คือหลักๆเลยที่ปั้นว่าหลายๆคนที่เป็นเป็นเหยื่อในเหตุการณ์แบบนี้จะต้องเผชิญ
ก็คือพอไปบอกหลาย ๆ คนเขาคิดว่าเอ้ยไม่ใช่หรอกเพราะคนคนนี้เขา เป็นคนดี เป็นคนดี
เออ ปั้นว่าน่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เยอะ เพราะฉะนั้นก็หวังว่า พอดแคสต์นี้มันจะไปถึงคนที่
หลาย ๆ คนละกันค่ะว่าแบบเหตุการณ์แบบนี้มันมีเกิดขึ้นจริงๆแป้นว่าสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดคือรับฟัง รับฟัง
ว่าเกิดขึ้นอะไรกับเหยื่อเพราะตอนนั้นปั้นแค่รู้สึกว่าถ้ามีคนรับฟัง ก็คงไม่เป็นปมจนถึงตอนนี้อะไรเงี้ย
รับฟังแล้วตรวจสอบด้วยก็ดีเนาะ ว่า จริงๆแล้วเขามีพฤติกรรมยังไง อืม ตรวจสอบด้วย

แล้วเขามี พฤติกรรม คล้ายคลึงบ้างไหมคะกับ คนอื่นเป็นสิบปี อ๋อก็
ก็คือเหมือนพี่ที่ทำงานเขาก็เพิ่งมาเจอว่า คนคนนั้นเขาเหมือนติดกระจกไว้ตรงเอ่อตรงโต๊ะ โอ้นี่มุกโบราณเลยนะที่แบบเหมือนหนังสมัยก่อนที่เอากระจกไว้ตรงเท้าแล้วก็แบบสอดเข้าไปใต้โต๊ะ ติดไว้ตรง โต๊ะเพื่อที่จะเห็นใต้กระ

ก็ไม่ได้จัดการอะไรกับสิ่งนั้น
ไม่ได้ไปบอกบอสหรืออะไรว่า

คิดว่ามันเป็นเรื่องของสังคมไทยหรือเปล่า
ที่ทำให้ผู้หญิงอายที่จะไม่

อย่างอย่างปั้นก่อนที่จะตัดสินใจเล่าเรื่องนี้

มันมีช่องทางอะไรคือปั้นรู้สึกว่าแค่แค่รู้สึกว่าอยากจะช่วย คนที่ อยู่ในเหตุการณ์เดียวกับเราอะแค่ได้ใช้เสียงของเรา
ว่ามีใครที่ฟังอยู่แล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้
ปั้นช่วยบอกเขาทีว่า
เขาต้องอายหรือไม่ต้องอายที่จะบอกคนอื่น

เพศทางเลือกหรือว่าแม้กระทั่งผู้ชาย

เรื่องเหล่านี้มันไม่ควรจะปล่อยผ่านนะคะ

ถ้าคนหนึ่งเขาไม่รับฟังบอกคนอื่นไปเลย

ทำให้สิ่งนี้มันจบสักทีเถอะทุกคน

คนที่เขาทำมันน่าอายกว่านี้อีก
ถูกต้องค่ะ คนที่ทำน่าอายกว่าคนที่โดนกระทำ มากมายนักนะคะ ใช่

หรืออะไรทั้งสิ้นเพราะว่าคนที่รู้สึกผิดก็
น่าจะเป็น คนที่เขาทำกับเรา มากกว่า ก็ มัน ควรจะเป็น เขาอืม ใช่ค่ะ
ผ่านข้ามผ่านไปแล้วเนาะไม่ต้องให้กำลังใจแล้วนะ
เอ้ยผ่านมาแล้วสบาย ค่ะ
ดูเป็นคนชอบค้นหาตัวเอง
จนไปถึงขั้นที่เห็นว่าไปทำอะไรนะคะ แบบฝึกหัดทางจิตวิ

ใช่ค่ะเหมือนย้อนกลับไปคุยกับตัวเองใน วัยเด็กจริงๆอะไรเงี้ยเออ
ไม่แน่ใจว่ามีวิธีไหนบ้างแต่วิธีของปั้นคือเหมือนตอนนั้นเพื่อนซื้อ
ก็เลยลองไปดูเพิ่งไปมาครั้งเดียวแต่ว่าก็คือ
สถานการณ์มันก็คือเหมือนกับว่าพอเราไปในห้องห้องนึงแล้วเขาก็ให้เรานั่งเก้าอี้เนี่ยแหละ

อะไรอย่างนั้นเหมือนสะกดจิตให้เราเหมือนเขาก็จะพูดว่าแบบ
โอเค ตอนนี้คุณกำลังเดินขึ้นบันไดอยู่นะ แล้วบันแล้วปลายบันไดนั้นก็จะมีบ้าน
ก็คือเหมือนพาเราไปในสถานที่ที่มันเป็นปมกับเราในตอนนั้นอะไรอย่างนี้
ก็คืออย่างของปั้นเนี้ยเหมือนแบบณตอนนั้นคือหลับตา
แล้วก็เหมือนสิ่งแรกสถานที่แรกที่แวบมาในหัวก็คือเหมือนเป็นบ้านคุณยายที่ชลบุรี
แล้วก็ไม่มีห้างไม่มีอะไรที่

อะไรเลย ใช่ก็คือแบบเดินออกไปก็คือแบบ ค่ะ
ถนนรถบรรทุกเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คือเขาก็เหมือนให้เรากลับไปหาเด็กคนนั้นที่เคยอยู่ในบ้านคุณยายเนี่ยแหละ
แล้วก็พูดกับเขาเหมือนให้กำลังใจเขาว่าแบบเหมือน
มีอะไรอยากจะพูดกับเขาบ้างเขาถามอย่างนี้ก่อน
แล้วก็ให้กำลังใจโดยการที่แบบบอกว่าตอนนี้มันโอเคแล้ว

แล้วตอนนั้นมีอะไรไม่โอเคอะ
นั่นน่ะดิ คือตอนนั้นก็หาเรื่องฮิวไปเรื่อยๆอะ
เป็นคนที่แบบมีแบบแผนแบบหนึ่งสองสามสี่เท่านั้น
ยกตัวอย่างอย่างเช่นตอนมันไปอยู่บ้านคุณยายคือแบบ
จะต้องเปลี่ยนใจกันไหว้พระ
ก็คือมันจะมีสองอันที่ถือได้อะอันประมาณเนี้ย
ถือไปพร้อมกันได้ แต่คุณยายคือไม่ได้ปั้นต้องวางอันหนึงก่อน
วางไปแล้วก็ถือสองมือ เพื่อที่จะไปแบบเปลี่ยนน้ำอะไรเงี้ย
คือถ้าแหกกฎนั้นก็คือไม่ได้คุณยายไม่ชอบ
ผลของการที่ไม่ให้ถือสองมือเพราะกลัวตก กลัวตก
แต่มันไม่ตกหรอกไงมัน มันอัน เล็ก มันอันเล็ก
อ่า คือระมัด่ ระวังอย่างที่สุด ใช
มีระเบียบมีแบบแผน มีระเบียบมาก
เป็นคน เป๊ะ น้ำ ห้ามเปิดแรงใช่ใช่
น้ำห้ามเปิดแรงมีอะไรอีกอะ
เวลาปั้นทำอะไรตอนเด็กมันก็ไม่มีอะไรทำ
ในตอนนั้นก็คือแบบโอเคนั่งอ่านการ์ตูนอยู่ข้างบน
ยายก็จะคอยเรียกว่าแบบปั้นทำอะไรอยู่
มันก็ต้องเดินลงมาลงมาลงมาบอกยายอ่านการ์ตูนอยู่ค่ะ

คอย เช็คว่าทำอะไรอยู่ทำอะไรที่ผิดหรือเปล่าคอยเช็ค หลาน
หรือว่าแบบตอนที่ฝนตกทุกคนก็จะต้องถอดปลั๊กออกหมดเลย

ไฟ ช็อต อันนี้เข้าใจได้ ถ้าไม่ถอดปลั๊กอืมอื
แต่คือแบบนะตอนนั้นคือมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก
แต่ว่าก็ต้องถอดแล้ววันที่ฝนตกก็จะไม่มีอะไรทำ
เอาเป็นว่าอยู่บ้านคุณยายคือเหงาสุดๆ แบบไม่มีเพื่อน

เครียดคือมันจำจำได้ว่าแบบทุกๆอาทิตย์คือคุณแม่จะเอามาหย่อนไว้
เสาร์ที่คุณแม่จะมา แล้ววันจันทร์เราก็จะเห็นรถ
คือเห็นภาพแบบเรากอดผ้าเน่าอยู่อะ

ใช่ โถน่ารัก

เกาะรั้วบ้าน คุณยายแล้วแม่ก็จะแบบขับรถออกไปไกลไกลไกลไกลขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ มันเหมือนโดน ทิ้ง ใช่ใช่ มัน เหมือนโดน ทิ้ง เออ อืมแล้วเหมือนเรา แบบว่า โดดเดี่ยว Home Alone แล้วก็อยู่กับกรอบและกฎระเบียบ อ๋อปั้นก็เลยกลายเป็นคน ขี้กลัวแล้วมาอยู่ในโรงเรียนที่มีกรอบระเบียบ อีก โอ้ โหหนัก อู้ ใช่ ก็คือแบบ คูณสองไปอีกอะก็คือแบบอึดอัดไปหมดทั้งชีวิตมันอึดอัดมากมันเหมือนไม่ได้ express ตัวเองสักทีอะไรอย่าง เงี้ยค่ะ อืม แล้ว วิธีการรักษา
แต่จริง ๆ แล้วลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าศาสตร์เนี้ยมันมีมันมีแบบทางการแพทย์รองรับอยู่จริง ๆ ใช่ไหม

ต่อ หลังจากที่ไปบอกเด็กน้อยคนนั้นแล้วว่า
สิ่งที่แบบปึ๊ดเดียวอะหาย เลย มันมา confirm เราว่า

ว่า ทุกอย่างมันโอเค เหมือนอโหสิกรรม ตัดกรรม ตัดบัวทิ้งอะไรอย่างงี้ ป่ะแบบ ใช่

เราในตอนนี้เราโอเคไม่ต้องห่วงคือ
มันเหมือนอโหสิกรรมยังไงไม่รู้แต่ว่าแค่

ไม่ต้องมาโผล่ในชีวิตฉันตอนนี้แล้ว
เหมือนความกลัวเหล่านั้นที่เราเคยสะสมไว้
ก็คือเหมือนปั้นว่ามันเหมือนรถอะ
ก็จะมีคาแรคเตอร์ที่ต่างกัน

ปั้น treat จิตใต้สำนึกตัวเองเป็นเหมือนรถ
อะไรเงี้ยแล้วตอนปั้นก็เลยบอกเขาว่าแบบเฮ้ยไปนั่งข้างหลังรถไป แบบเดี๋ยวตอนนี้ฉันจัดการได้เองอะไรเงี้ย
ไม่อยากเชื่อเลยนะคะว่าว่าคนที่ทำเพลงแบบเปรี้ยวขนาดนี้
ใช้คำพูดในเพลงได้แบบยุบยิบยุบยิบขนาดนี้
จะแบบมาจากพื้นฐานความแบบเป็นเด็กน้อยที่ นั่งหวาดกลัวมาก่อน
ขอบคุณปั้นมากคำถามสุดท้าย มีเสียงอะไรที่ปั้นชอบฟัง
ไม่ว่าจะเวลาไหน ก็ตาม เสียงเสียงอะไรก็ได้เลยนะ เสียงอะไร ชอบเสียงฝนอะไรอย่างงี้ได้ไหมคะ เสียงฝนเสียงนอกจากเสียงเพลงแล้วก็คงจะเป็นเสียงฝนเนี่ยแหละเสียง ambience ในวันที่ฝนมันกระทบลงมาที่ดินแล้วมันมีเสียงแบบ มันจะ

ในวันที่ฝนตกอะค่ะมันจะเป็นวันที่ทุกคน
จะต้องตัดขาดจากโลกภายนอกก็คือ
เพราะอย่างที่บอกคุณยายจะต้องให้ถอดปลั๊กทุกอย่างใช่ไหม
คนก็ห้ามดูทีวีโทรศัพท์ก็คุยไม่ได้

รวมกันทำอะไรไม่ได้นอกจากต้องคุยกัน
ก็คือเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขของปั้นอะไรอย่างนี้
แสดงว่าจริงเราชอบโมเมนต์ที่เราพูดคุยกับพี่น้องของเราตรงนั้น

แล้วมันมักจะมันจะเป็นทุกคนมารวมกันอะเวลาฝนตกพอดี ใช่
เราก็เลยประทับใจเสียงฝนมักจะนำมาซึ่งโมเมนต์ที่ดีของเราอะไร
ใช่ไหมคะ ก็เลยติดมาตอนนี้ว่าชอบเสียงฝนมาก
ส่วนเสียงที่ไม่ชอบก็จะเป็นแบบแตรรถยนต์แตรแตรรถเอ่อรถบรรทุกอะไรเงี้ย
เพราะว่าอยู่บ้านยายเหมือนกัน อีกแล้ว
ปม นางอยู่ที่ บ้านยาย จริงๆเหตุเกิดที่บ้านยาย ตลอด
อยู่บ้านยายในวันที่ไม่มีใคร ก็คือจะได้ยินแค่เสียงแตรรถใหญ่เสียง
เวลารถใหญ่ขับผ่านมันก็จะบางทีเขาจะมียางแตกอะไรเงี้ยเสียงยางแบบฟี่อย่างเงี้ยไม่ชอบเลยอะ
เพิ่งมารู้ตอนโตว่าทำไมถึงไม่ชอบ ไม่ชอบมากๆ ไม่ชอบเห็นรถใหญ่ ไม่ชอบแบบรถบีบแตรอะไรเงี้ย แล้ววันนี้ก็
มีก็ มีแค่เหตุการณ์เนี้ยแหละ แต่ก็ยังถามว่ายังรู้สึกแย่ไหมยังรู้สึกอยู่นิดๆค่ะว่าแบบเหงาอะ ไม่
ถึงไม่ชอบแบบไปต่างจังหวัดชอบอยู่ในเมือง เพราะว่าต่างจังหวัดมันเหงาแล้วมันนึกถึงบ้านคุณยาย

เล่าเรื่องอย่างนี้ที่บ้านไม่ว่าใช่ไหม

คุณยายหนู ขอโทษ หนูอย่าถือ หลานนะ เป็นความรู้สึกของหลานเฉ
รู้ว่ายายเป็นห่วงหนูค่ะ แต่ตอนนั้นหนูเหงามาก โธ่ อะ
ฝากผลงานค่ะ ตอนนี้มีอะไรซิงเกิลไหนอยากฝากฝากเลยค่ะ
ก็จริงอยากฝากเพลงวาเวยังนะคะ
เพราะว่าเป็นเพลงที่คิดว่าถ้าหลาย ๆ คนได้ฟังก็น่าจะ ใจเขาเรียกว่าอะไรใจชุ่มฉ่ำ

ใช่เป็นเพลงที่หวังว่าจะได้เป็นเพื่อนของทุกๆคนในวันที่ทุกๆคนเหงา

ก็ While We're Young นะคะ จากพวกเราวง Lux ค่ะ

อัลบั้มเต็ม ที่ผ่านมามีแต่ซิงเกิลใช่ไหมคะ? ใช่
ที่ผ่านมามีแต่ซิงเกิลใช่ค่ะ อ่ากับ

ถ้าแฟนๆอยากไปติดตาม ปั้นนะคะ ทางโซเชียลมีที่ไหนบ้าง

โอเค มีอะไรอยากจะพูดอีกไหมคะ จะจบรายการ
วันนี้สนุกมากเลยค่ะ ขอบคุณมากที่รับฟัง
แล้วก็ รบกวนตัดให้ด้วยนะคะ ตรงไหนที่คุณไม่รู้เรื่อง
ขอบคุณมากเลยค่ะ ฝากฝากน้องปั้นด้วยนะคะขอบคุณ
เรียกว่าชอบมากๆในเรื่องการร้องของน้องเขาน้องเป็นคนร้องเพลงดีมากๆนะคะ
ขอขอบคุณอะไรก็ตามที่สร้างสมให้น้องออกมาทำเพลงให้ทุกคนฟัง
และให้ฟังเสียงที่มันมันเพราะแล้วมันมันสื่อสารความหมายได้ขนาดนี้นะคะ
หรือว่าทางเว็บไซต์ไทยรัฐ plus ไทยรัฐออนไลน์
ติชมกันได้วันนี้ มิ้นท์กับปั้นไปก่อนละค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณ
จำได้ไหมว่าเรามีนัดกัน อยากคุยเรื่องนี้มันสำคัญ